เมื่อปลายเดือนที่ผ่านมานะครับกองทัพเรือของไทยก็ได้มีโอกาสฝึกผสม
กับกองทัพเรือสหรัฐเพื่อใช้ในการปราบเรือดำน้ำของฆ่าศึก
ที่อาจจะเข้ามาลุกล้ำอธิปไตยนะครับ
มาครั้งนี้ครับกองทัพเรือของไทยได้มีโอกาสร่วมฝึกผสม
กับกองทัพเรือของสาธารณรัฐประชาชนจีน
ที่ได้ขนเอาอาวุธยุทธโปรกรณ์มาให้ชมกันมากมายนะครับ
จะมีความเหมือนหรือว่าต่างกันมากน้อยเพียงไร
ไปติดตามจากคุณไพศาลเสาเกลียวครับ
ที่กองทัพเรือสาธารณรัฐประชาชนจีน
นำมาฝึกผสมกับกองทัพเรือไทยครั้งที่ สาม

ที่อยู่ในสนามฝึกยุทธวิธีในจังหวัดจันทบุรี

ได้จำลองเหตุการณ์กลุ่มผู้ก่อการร้าย

จนหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินไทยและจีน
ต้องตั้งกองกำลังผสมเพื่อยึดพื้นที่คืน
โดยผนึกกำลังเป็นหน่วยทหารราบยานเกราะ

ที่ถูกออกแบบให้เป็นยานเกราะเคลื่อนที่ได้ทั้งในน้ำและบนบก
มีปืนใหญ่อัตราจรขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร
ที่บรรทุกทหารราบได้คันละเจ็ดนาย
และยานเกราะล้อยาง บี ที อาร์ ของไทย
เป้าสีแดงและเป้าสีขาวที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนั้นนะครับ
เป็นพื้นที่จำลองว่าข้าศึกอยู่ในบริเวณดังกล่าว

และหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินไทยและจีน
จะนำกำลังเข้าไปโจมตีเพื่อยึดพื้นที่คืนจากข้าศึกครับ
รถสายพานสะเทินน้ำสะเทินบกของจีน
ปรับรูปขบวนเป็นแถวหน้ากระดาน

เพื่อทำลายที่ตั้งและอาวุธสนับสนุนของกลุ่มข้าศึก
จากนั้นจึงปล่อยทหารราบลงจากรถ
เพื่อระดมยิงไปยังพื้นที่เป้าหมาย

นั่นหมายถึงกองกำลังผสมสามารถยึดพื้นที่ได้แล้ว
ถือเป็นการเสริมสร้างความร่วมมือด้านการทหาร
ระหว่างกองทัพเรือไทยกับกองทัพเรือจีน
และเพิ่มขีดความสามารถด้านกำลังรบด้วย
การฝึกนะครับก็จะเป็นการยกระดับขีดความสามารถ
ของกำลังพลของทั้งสองฝ่าย
ที่จะสามารถแลกเปลี่ยนความรู้
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทหารนะครับ
ในระหว่างการฝึกเราก็จะแลกเปลี่ยน
การความรู้ทางด้านวัฒนธรรมไปด้วย
เพื่อให้การฝึกเกิดความสมบูรณ์
และมีประสบความสำเร็จให้มากยิ่งขึ้นครับ
นอกจากฝึกผสมร่วมกับกองทัพเรือจีนแล้ว
ก่อนหน้านี้กองทัพเรือไทยได้ฝึกร่วม
กับกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาเช่นกัน
นับได้ว่านอกจากกองทัพเรือไทย
เสริมสร้างความร่วมมือด้านการทหารแล้ว

และประสบการณ์จากทั้งสองประเทศมหาอำนาจของโลกไปพร้อมๆกัน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน